ที่เมื่อวานนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่อง
เพื่อเพื่อเตรียมทำการแข่งขันศึกอาเซียนครับนะครับ
ฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยนักเตะทุกคนก็กลับมาฝึกซ้อมทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลยนะครับ
โดยเน้นเป็นในเรื่องของความเข้าใจในการเล่นร่วมกัน
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับการฝึกซ้อม
ก็ทางศาสลักหายประโคนเองนะครับ ก็ได้กล่าวว่าความพร้อมของทีมตอนนี้
ก็ดีขึ้นเรื่อยนะครับหลังจากที่อุ่นเครื่องไปสองเกมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง
เห็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับเป้าหมายของทีมแน่นอนว่าอยากป้องกันแชมป์ให้ได้
แม้หลายคนนะครับเพิ่งจะมาติดทีมชาติ ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
แต่ก็ได้พูดคุยกันตลอดนะครับซึ่งทุกคนก็มีความกระหายอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยเองก็มีโปรแกรมจะฝึกซ้อมอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนจะเดินทางไปมาเลเซีย
เพื่อที่จะพบกับทีมชาติบรูไนนะครับวันนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มนะครับ